ไปดูเรื่องราวของสมาคมสนามกอล์ฟแห่งประเทศไทย
นะครับแล้วก็บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เปิดโต๊ะเจรจาธุรกิจขึ้นที่กรุงไทเปย์ประเทศไต้หวันนะครับ
ซึ่งครั้งนี้ก็ถือเป็นครั้งที่สี่ต่อจากจีนมาเลเซียแล้วก็เวียดนาม
เพื่อทำการแลกเปลี่ยนธุรกิจระหว่างสนามกอล์ฟไทย
เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวพร้อมกับการต่อยอดทางธุรกิจ
ในการชักชวนให้นักกอล์ฟจากไต้หวันเข้ามาสัมผัสสนามกอล์ฟของไทย
ซึ่งเวลานี้ทางไต้หวันนะครับถือเป็นกลุ่มในประเทศทางเอเชียตอนบน
ที่เป็นกลุ่มที่น่าสนใจและมีกำลังซื้อที่จะเดินทางมาเปิดประสบการณ์ในประเทศไทยครับ
เขาไม่ได้มองประเทศไทยสนามกอล์ฟไทยเป็นสนามกอล์ฟราคาถูกนะครับ
เขามองว่าสนามกอล์ฟไทยเป็นสนามกอล์ฟที่เป็นราคาที่สมเหตุสมผลแล้วก็น่าเล่นมาก
ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ทางสนามกอล์ฟของประเทศไทยนะครับ
ประกอบการก็จะได้มาพบปากกับผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยว
ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนักกอล์ฟไต้หวันที่จะเดินทางไปตีกอล์ฟที่ประเทศไทย
เขาจะใช้บริการบริษัทนำเที่ยวนะครับ
สองฝ่ายนี้ทั้งสนามกอล์ฟไทยแล้วก็ผู้ประกอบการบริษัทนำเที่ยวไต้หวัน

ปัจจุบันนะครับไต้หวันมีประชากรประมาณ ยี่สิบสาม ล้านคน
สนามกอล์ฟห้าสิบสี่สนามทั่วประเทศ

ซึ่งในจำนวนนี้ครับนักกอล์ฟกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มที่น่าสนใจเนี่ย